บรรยากาศแบบนี้ดิฉันก็นึกถึงอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันเลยดีกว่า
ก็คือที่เขาหงอนนาคจังหวัดกระบี่ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำให้ไปค่ะคุณผู้ชม
ไปดูบรรยากาศกันเลยที่เขาหงอนนาคนะจ๊ะ

กระบี่นี่แหละพื้นที่นี้นะคะอยู่ในตำบลหนองทะเลอำเภอเมือง
ภายในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ
ไปชมกันได้ที่เรียกได้ว่าเป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา

ต้องเดินป่าเดินเขาต้องลุยกันนิดนึง

ไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้ให้ไปเตะต่อยตีกับใคร
เพราะว่าขึ้นเขาไปประมาณสัก สามจุดเจ็ด กิโลเมตร
และตลอดเส้นทางเดินเขาคุณจะเห็นต้นไม้หลากหลายชนิดที่ขึ้นอยู่ตามโขดหินนะคะ
มีต้นเฟิร์นต้นทูบมีหม้อข้าวหม้อแกงลิง
โอ้โหขึ้นเรียงรายตลอดริมทางให้เราได้ชมความสวยงามตามธรรมชาติบางอย่าง

ยิ่งไม่เคยเห็นหรือแบบไม่เคยเจอ
อย่าไปจับไปต้องนะให้ดูแต่ตาอย่างเดี

ถึงเรียกให้คุณดูว่าแบบอ๋อเนี่ยมันเนียนมากเลยกิ้งก่าไง
พวกเฟิร์นพวกอะไรนะพืชธรรมชาติ
ขึ้นกันเป็นตามธรรมชาติแบบนี้นะคะสวยงามไปเที่ยวกันได้อยู่ที่
อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะพีพีนะคะ
น้ำตกน้ำตกอะไรก็มา
เดินทางกลับคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับ
ไปสัมผัสธรรมชาติอวกาศบริสุทธิ์ ค่ะ ถูกต้อง